เข้ารอบมาไวมากเลยต้องบอกว่าเธอมีข่าวเอาจริงนะ
น้องอยู่วงการมาเนี่ยน้องร้องเพลงเนี่ยมีข่าวกับหนุ่มหลายคน
แล้วเปลี่ยนไวมากผู้ชายจีบเยอะนะล่าสุดเบอร์ล่าสุดเลยนะจ๊ะเมฆจีรกิจค่ะ
อยู่ดีก็ให้ไลน์ไม่ตอบตอนนี้ก็ตอบไลน์กันยิ่งใหญ่เลยเลยจ้า
ดูที่เขาลงรูปกันคุณขาดูไม่ได้จะเพื่อนสนิทธรรมดาหรอกเนาะ
หวานจริงหวานจังนะคะมองหน้ามองตากันฉ่ำชื่นหัวใจซะละเกินค่ะ
ดาราที่สนิททั้งคู่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเขาจีบกันอยู่พี่
ตอนนี้ใช้วิถีเด็กแนวเหมือนกันด้วยดูหนังฟังเพลงเฮฮาคือไลฟ์สไตล์มันตรงกันไปหมด

สลัดรักจากหนุ่มบอสพระเอกช่องเจ็ดไม่เอานะพระเอกอะไม่เอาแล้วเออ
ไม่ทันถึงเดือนนะมีหนุ่มใหม่มาดามใจ